จนมีผู้บาดเจ็บทั้งตำรวจและก็ประชาชน

ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและคณะ
ต้องลงพื้นที่ไปเพื่อตรวจสอบ
แล้วก็ร่วมวางมาตรการในการรักษาความปลอดภัย
โดยพบว่าแผนของคนร้ายนั้นมีรูปแบบที่เปลี่ยนไป
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานของคุณภาพิมลคลังโรจน์ครับ
ซึ่งอยู่ติดกับฐานที่ตั้งหน่วยปฏิบัติการพิ
ตานียังคงหลงเหลือร่องรอย
ความเสียหายจากเหตุระเบิดคาร์บอม
ที่กลุ่มก่อเหตุความไม่สงบในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนใต้
นำมาวางไว้เพื่อประทุษร้ายต่อตำรวจ
ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ทำให้พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พร้อมพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติฝ่ายความมั่นคง
ต้องลงพื้นที่เพื่อดูความชัดเจนของระเบิดที่เกิดขึ้น
จากการตรวจสอบพบว่าแผนประทุศกรรมของกลุ่มผู้ก่อเหตุคราวนี้
ได้มีการปรับเปลี่ยนไปจากเดิม โดยใช้วิธีการก่อเหตุปล้นรถยนต์ตอนเช้า
และนำมาวางไว้ในช่วงเย็น อีกทั้งมีการใช้น้ำมันเป็นตัวเร่ง
และกลุ่มที่เป็นเป้าหมายคือเจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษ
ยังไม่ชัดเจนนะฮะแต่ว่ารู้ว่ากระทำตั้งแต่ที่กระเพาะมาจนถึงที่
ในเขตเมืองปัตตานีเนี่ยนะกระทำกับชุดนอพอย่างเดียวเลย นะฮะไม่

ครับ เห็นว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุกลุ่มนี้ได้มีการปรับเปลี่ยนแผนประทุษกรรมไปจากเดิม มี
มีการปรับเปลี่ยนอย่างไรบ้างคะท่าน แถว
ศกรรมก็มีใช้น้ำมันเป็นตัวเร่งนะฮะนะฮะซึ่งก็เคยเกิดเหตุมาแล้วครั้งหนึ่งนะฮะ
แต่ไม่ใช่ไม่ใช่กับบนรถนะฮะเกิดเหตุในสถานที่นะฮะไม่ใช่รถ
จึงทำให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต้องกำชับให้แต่ละหน่วยงาน
เพิ่มกำลังในการดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชน เจ้าหน้าที่ของรัฐ
และสถานที่ราชการให้เข้มงวดยิ่งขึ้น พร้อมเน้นย้ำให้ผู้บังคับบัญชา
ดูแลขวัญและกำลังใจของข้าราชการตำรวจที่บาดเจ็บจากเหตุระเบิด
ในสิ่งนี้เราก็ทำคู่ขนานกับการ ดูแล
ป้องกันให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับความปลอดภัยโดย
โดยเฉพาะตัวเจ้าที่ของรัฐเองด้วยซ้ำนะครับ
ก็ให้ดูแลตัวเองด้วย นอกจากดูแลตัวเอง
ยังดูแลสถานที่ของราชการของหลวงต่างๆ
สิ่งเหล่านี้ท่านท่านเน้นย้ำมาตลอดครับ
แต่ท้ายที่สุดการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่
จะสมบูรณ์หรือไม่ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมองว่า
อยู่ที่การมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนในพื้นที่

ในการดูแลความปลอดภัยระหว่างประชาชนกับเจ้าหน้าที่รัฐ
ภาพิมลคังโรศักดาข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน